กรณีเก่ายังไม่จบเลยหวยอลละเวงสามสิบ
ล้านนี่มาเรื่องใหม่อีกแล้วนะคะหน้าหนึ่งนางรำโวย
ชวดหวยสิบสองล้านจองรางวัลที่หนึ่งไว้
กลับถูกขายต่อค่ะ ใช่ค่ะแล้ว อ่ามุมบนมุมซ้ายนั่นน่ะ
ก็ภาพขวาเนี่ยนะคะนั่นแหละค่ะนางรำท่านนี้แหละค่ะ
แล้วก็เมื่อสักครู่ชี้ป้ายทะเบียนรถของตัวเองใช่ไหมเก้าห้าแปดสาม
แต่ว่างวดประจำวันที่๑มีนาคมมันออก
เขาบอกว่าเลขนี้เนี่ยหนึ่งมันตรงกับป้ายทะเบียนรถเขา
แล้วเป็นพศเกิดลูกชายเขาก็เลยไปหาซื้อนะคะ
จองเอาไว้นะฮะแต่คุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นต่อข่าวสารนี้มา
ใครผิดใครถูกใครควรจะได้รับสลากไป
ใครควรที่จะได้เป็นผู้ครอบครองกรรมสิทธิ์ในแง่ของกฎหมาย
ฉันมีโอกาสไปสอบถามมาแล้วนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังดูหน่อย
เผื่ออาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับท่านนะคะ ผู้หญิงคนนี้ที่สวมเสื้อสูทสีน้ำเงินท่านนี้นะคะ ครับ ครับ
มีอาชีพเป็นแม่ค้าแล้วก็เป็นนางรำด้วยชื่อจริงก็คือคุณภัยมณีพลราชอายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะ
สุดท้ายเธอตัดสินใจไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองสกลนคร
เธอเล่าให้เราฟังบอกว่าวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ขณะที่เตรียมตัวรำบวงสวงพร้อมกับเพื่อนนางรำอีกสักประมาณห้าคน
เธอเดินไปซื้อลอตเตอรี่เลขท้ายห้าสามแปดกับนางรำคนหนึ่งที่รู้จักกันมา ห้าหก ปีแล้วนะ
เธอชื่อว่ารัฐค่ะ คนขายลอตเตอรี่คนนี้ชื่อว่ารัฐชื่อจริงก็คือรัตนาภูละครอายุห้าสิบแปดปีนะคะ
แล้วตอนนั้นเธอบอกว่าเธอไม่ได้พกเงินมาแล้วก็ใส่ชุดนางรำด้วย ทีนี้วิธีการของเธอในการจองก็คือ อ่าฮะ
เขียนชื่อตัวเองสลักหลังสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่ต้องการนะเลขท้ายห้าสามแปดนะฮะ ใช่ค่ะแต่ไม่ได้เขียนนามสกุลไว้นะคะเขียนเฉพาะ
ชื่อ เธอไม่ได้พกเงินไปเธอบอกเฮ้ยไม่ได้พกเงินมาไม่เป็นไรนะเราซื้อขายกันเป็นประจำ งั้นฉันจองไว้ใบนี้ฉันเขียนชื่อเลิกกัน ถูกค่ะ วิธีการซื้อขายเขาเป็นแบบ

รัฐรัฐอยู่ไหนเนี่ยเอาเงินไปฉันจะได้เอาสลากมาตรวจ
ใช่ อ่าวันที่สองติดต่อได้ คุณรัฐบอกว่าลอตเตอรี่ใบนั้นที่คุณจองไว้เนี่ย ปรากฏว่าติดต่อรัฐไม่ได้เลย ครับ
ขายให้กับคนอื่นไปแล้วแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ทีนี้ผู้เสียหายคือคุณภัยมณีบอกว่า
เหตุที่ซื้อเลขห้าสามแปดเนี่ยเพราะเป็นเลขป้ายทะเบียนรถของตัวเอง

นี่พาผู้สื่อของเรามาดูเลยทะเบียนรถนี่

เธอตั้งข้อสังเกตบอกว่าปกติแล้วเนี่ยหลังออกสลากินแบ่งรัฐบาล
นางรัฐแม่ค้าลอตเตอรี่จะเก็บค่าสลากที่เซ็นไว้

แต่ครั้งนี้ผ่านไป สามถึงสี่ วันแล้ว
ทำไมยังไม่มาเก็บเงินติดต่อก็ติดต่อไม่ได้
เพราะฉะนั้นแล้วคุณภัยมณีบอกว่าเขาเชื่อลึกๆเลยนะว่าเขาเนี่ยถูกโกงแน่ๆค่ะ เราก็คงจะจำไม่ได้ก็เลยไปเปิดเน็ตดูแปดสามห้าห้าสามแปดเอ้าหวยตรงนี้กูซื้อไว้นี่หว่า ก็เลยทวงถาม
ไปน้องเขาก็เลยบอกว่า ขายไปแล้ว ก็สนทนากันหลายคำอยู่เนาะ แต่ว่ามีคำหนึ่งที่น้องเขาบอกว่า เจ้าซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่น้ำข่อยนะเจ้าจ่ายเงินข่อยหรือยัง เอาก็ยังมาจ่ายเลยเนาะคำเฮาซื้อเซนเอ้ยก็ยังบ่เห็นเจ้า

คือคุณภัยมณีบอกว่าซื้อเซ็นกันบ่อยครั้ง
แต่ครั้งนี้มันมีปัญหาเพราะสงสัยมันถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วแหละ

นี่ลายเซ็นที่เธอเซ็นไว้หลังสลาก
ทำแบบนี้แทบทุกครั้งเป็นประจำเลย
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปหาตัวนางรัฐบ้าง
ใช่นางรัฐคือแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะคะไปที่บ้านเลยนะคะ
ไปบ้านของลูกค้าในอำเภอเมืองสกลนคร
ขณะที่นางรัฐเนี่ยนำสลากมาส่งนะคะ ครับ
ผู้หญิงคนนี้ที่เป็นลูกค้าเนี่ยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นแม่ค้าเป็นแม่
บอกว่าเรื่องนี้ลูกค้าก็มาถามกันหลายคน
ก็เลยอยากขอบอกผ่านไปไทยรัฐทีวีบอกว่า
ถ้ายังไม่หยุดกล่าวหาจะฟ้องกลับทำให้เสียหาย
ลูกค้าหลายคนก็ยืนยันว่าเธอไม่เคยโกงใคร
ส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นคือนางไพมณีบอกแค่ว่าจะเอาสลากใบนั้น
แล้วเขียนชื่อไว้จริงนะฮะก็คือนางไพมณีเนี่ยบอกว่าจะเอาสลากใบนี้
แล้วก็เขียนชื่อไว้จริงอันนี้คุณรัฐก็บอกแบบนี้นะคะ
แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อมาอีกเลย
ในฐานะคนขายลอตเตอรี่ หนึ่งพันสี่ร้อย ใบก็ต้องรีบขายออกให้หมดก่อน
ก่อนที่จะประกาศรางวัลจำเลขและจำไม่ได้ด้วยว่าขายให้ใคร
จำเลขก็ไม่ได้จำไม่ได้ด้วยว่าขายให้ใครนะคะ

ยอมรับว่าเขามาซื้อจริงแต่เขาไม่ได้จ่ายเงิน
แล้วก็จองไว้แล้วเขาก็สลักหลังไว้
แต่ เราไม่รู้ว่าเลขอะไร เราก็ไม่รู้ด้วยว่า
อยากขอความเป็นธรรมแล้วก็อยากชี้แจงให้คนที่บอกว่า
พี่รัฐยักยอกน้องไผ่ให้เข้าใจด้วย
ไม่ได้ยักยอกและไม่ได้เก็บไว้แล้วก็จำไม่ได้ด้วยค่ะ
อยากให้บอกทุกคนด้วย ว่าไม่เคยจะคิดจะโกงเอาของใคร
แล้วก็อยากให้ลูกค้าถูกรางวัลด้วยซ้ำไป

ใช่ทีนี้พนักงานสอบสวน
ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ
ยังสรุปไม่ได้ว่ามีการถูกรางวัลที่หนึ่งจริงหรือไม่
หรือเข้าข่ายยักยอกทรัพย์หรือช่อกงหรือเปล่า
ตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับใคร
ฮะว่า เวลาเราจะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ถ้าเราเป็นลูกค้าแล้วเรายังไม่ได้จ่ายเงินเขาเราแค่พูดจองหรือว่าเปรยๆไว้หรือว่าเซ็นชื่อไว้แบบนี้ เรามีสิทธิ์จะเป็นเจ้าของสลากนั้นหรือไม่ ครับ ค่ะ อาค่ะ ผมถามต่อได้ไหม ถ้าไอ้ฉบับนั้นมันถูกจริง
แล้วมีภัยมณีเซ็นสลักหลังโอ้โหมาพอดีเลย อยู่แบบเนี้ย ครับ
ถ้ามันถูกรางวัลที่หนึ่งจริงไปขึ้นรางวัลน่ะ สมมุติคนชื้อซื้อไป
ชื่อสมชายอะสมชายจะไปขึ้นรางวัลได้ไหม คือถ้าเกิดว่าเอาตามที่แม่ค้าหรือว่าคุณรัฐบอกว่า ได้ หมายถึงว่าแม้ว่าคุณจะสลักหลังว่าภัยมณี
แต่สมชายไปขึ้นรางวัลคุณรัฐบอกว่าได้แต่จริงๆแล้วตามข้อกฎหมายไม่ได้นะคะ ไม่ ได้นะคะทีนี้ประเด็นที่หลายคนสงสัยว่า อ่า อ่า
ไอ้การซื้อแบบนี้ซื้อแบบเหมือนจองไว้ก่อน จองไว้ก่อน
จองไว้ก่อนอะ แล้วในทางกฎหมายอะในทางกฎหมายอะ
กรรมสิทธิ์เป็นของใครฉันมีโอกาสสอบถามทนายนิติธรแก้วโตนะคะ
นายเจมส์ทนายเจมส์บอกว่าหากมีการตกลงซื้อขายทรัพย์สินแล้ว
คำเสนอกับคำสนองนั้นตรงกันหมายถึงว่าคุณภัยมณีเสนอว่าจะซื้อ
คุณรัฐสนองว่าจะขาย
สองคำนี้คือเขาตกลงก็ตรงกันแล้วเนี่ยสัญญาซื้อขายเกิดกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินโอนไปยังผู้ซื้อทันที
หรอฮะแม้จะยังไม่ได้จ่ายเงินครับหรือจ่ายเงินไม่ครบอ่าฮะ
แต่จะฟ้องร้องเป็นคดีกันได้หรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ตามความเห็นของทนายนิติธรเนี่ยนะคะ
บอกว่าฟ้องบังคับให้ส่งมอบลอตเตอรี่คืนได้นะครับ
เหรอแต่มันก็ต้องงัดหลักฐานนะมาสิว่าคุยกันยังไง
หรือว่ามีคลิปเสียงอะไรหรือเปล่า แต่ต้องมีหลักฐานไง
ขอความแชทคือว่าไอ้สลักหลังเนี่ย
มันมีต้นคั่วไม่ใช่เหรอพี่บุ๊คใช่ไหม

คือต้นคั่วตรวจสอบได้ว่าแผงนี้มันถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า

ตรวจสอบได้แต่เราไม่รู้ว่าไอ้ใบที่คุณรัฐบอกว่า
ขายไปให้ลูกค้าคนอื่นมันตกไปอยู่ในมือของคนอื่นหรือยัง

แต่ว่าอย่างที่นักกฎหมายได้ออกมาความเห็นผมก็เคารพในมุมมองของท่าน
แต่ก็ไม่รู้ว่าท่านหมายถึงไอ้ทรัพย์สินที่มันเป็นลักษณะ
แบบสลากกินแบ่งแบบนี้แบบเดียวหรือเปล่า

เป็นข้อกฎหมายมาตราสี่ร้อยกว่า
คือทรัพย์นี้ไม่เกินสองหมื่นบาทอย่างนี้เข้าแบบนี้เข้าแบบนี้

พี่เบิร์ต ไม่ใช่พี่เบิร์ตตำรวจไง

คุณผู้ชมฮะน้องปุ้ยพี่บุ๊คครับ
ความจริงก็คือความจริงครับ
แล้วประโยคนี้คุณภัยมณีเขาก็พูดด้วยนะ
ความจริงก็คือความจริงใช่

เรื่องนี้ก็ยาวต่อนะอลละเวงกันนะฮะ